ท่านผู้ชมครับที่ศรีสะเกดมีคุณยายคนหนึ่งนะฮะ

แล้วคุณยายเนี่ยพิการคือตาบอดตาบอดสองข้างนะ

ปรากฏว่าบ้านเนี่ยถูกคนมาจุดไฟเผา
โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับแต่ก็บาดเจ็บนั่นแหละนะครับ
สอบไปสอบมานะครับไล่ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ คนที่มาจุดไฟจะเผาบ้านคุณยายนะฮะ
เป็นหลานชายนะ บ้านอยู่ใกล้ใกล้กัน นี่ครับคุณยายโอ้โห
คุณยายชื่อคุณยายสมพิงวงศาอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
วันนี้ทางลูกสาว ก็คือนางราตรีพิมพ์วงศาอายุสี่สิบปี
ได้พาคุณยายนะครับ ไปแจ้งความกับตำรวจสพโพสุวรรณที่จังหวัดศรีสเกต
เพื่อให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่พยายามจะจุดไฟเผาบ้าน
ยายอยู่ที่หมู่สิบสี่ตะบนผือใหญ่อำเภอโพสุวรรณ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตอนที่ถูกจุดไฟเผาเข้าไปก็มีเพลิงลุกไหม้เสื้อผ้านะครับ
ผนังบ้านด้วยตัวของคุณยายสมเองก็ถูกไฟลวกที่มือสองข้างแล้วก็ที่ขา
จนเป็นแผลผู้พอง พอได้ยินเรื่องนี้ขึ้นมาโอ้โหเราก็ ต้องไปดูหน่อยครับว่า
เอ๊ะใครกันมาจุดไฟเผาบ้านคุณยายแบบนี้แล้วทำไปเพราะอะไร
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับไปสอบ
ถาม ทาง นางราตรีเป็นหลานนะครับหลานของคุณยายสม
เป็นญาติฝั่งคุณพ่อของคุณยายสมอีกทีหนึ่ง บอกว่าปกติ
ยายสมอยู่บ้านคนเดียวไม่มีสามีไม่มีลูก ก็จะมี
นางอารีวัลผมพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดเป็นญาติฝ่ายแม่ของยายสม
ที่เขารับอาสาดูแลให้เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
ห้าทุ่มสิบหกกันยายนมีเหตุไฟไหม้บ้านยายอ่า
วันต่อมาก็เลยพายายไปแจ้งความนะฮะ จากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบบ้าน
หลังเกิดเหตุพบว่าของกลางเป็นเศษผ้าถุงที่ถูกไฟไหม้
ถูกโยนทิ้งอยู่ตรงกอกล้วยหลังห้องน้ำ ก็เลยเชื่อได้ว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่เหตุอุบัติเหตุทั่วไปแล้วต้องมีคนก่อเหตุ
ต้องมีคนร้ายมาจุดไฟเผาบ้านยาย ก็สืบสวนไป
จนกระทั่งไปควบคุมตัวนายบุญทันเกาะแก้วอายุสี่สิบห้าปี
เป็นน้องชายของนางอารีวันนะฮะควบคุมตัวไปในฐานะผู้ต้องสงสัย ว่าหลังจากที่มันเราพบของกลางอะไรต่างๆ กะยังกะ
ท่านยังบ่ท่านคิดบ่ท่านคิดพ่อว่าเป็นเป็นเป็นผู้ร้ายทางใดกับบ่ท่านคิดพ่อ ที่ไปหูความจริงก็คือก็คือหูจากพี่เคยเขา
เขาก็บอกว่าคืออันนั้นที่แรกเขาก็บอกว่าเออ
กับผมมีคนอื่นดอกมีนายท่านนี่แหละมันหุ่นไหว้มันโวยวายอยู่เมื่อคืนนี่
วันนี้พอดีคือตำรวจเขาไปหลายนายแม่นบอกคะเขาก็สิ
ก็เห็นแล้วสิมีไผกับมีนายท่านที่มามาวุ่นวายอยู่นี่ก็มีมันตีมันตีเป็นคนเหตุ
ก็คือบอกคิดบอกคิดเสือคือคิดสบาเขาพี่สาวเขาเป็นผู้ดูแล
ก็ซ้ำครอบครัวเดียวกันแม่นบ่คะเออบ่คิดว่าเขาสิกล้าเฮ็ดได้ขนาดนี้
สามกินข่าวหมอเดียวกันเขาคือกาเหตุกับยายลงเออ
เขาเราทั้งตาบอดทั้งเป็นใบ บอดทุกอย่างเป็นอย่างทุกอย่างที่

เขาคือจังสิกาเฮ็ดขนาดนี้ถึงเออข้ามพี่พี่เขียดแห้งในจุดนี้เออ
เขาก็เขาก็ชีวิตทั้งชีวิตนะเขาก็มีค่าด้วยที่กับ
ก็คิดแค่นี้ เพราะว่าทำไมถึงปล่อยปะละเลย ใช่เขาดูแลเขาคือดูแลกว่านี้แน่
เพราะว่าสมบัติเราก็มีให้กินอยู่เออเล่าสมบัติเราก็เลี้ยงหมูเพื่อนได้
แต่ว่าคือจังหมู่เพิ่นเลี้ยงเลาบ่ได้ดีแน่
ส่วนนางไอริวัลที่จะคอยดูแลคุณยายอยู่เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเธอก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่เธอก็มาดูยายที่บ้านตอนเช้านะเห็นว่ายายถูกไฟไหม้ไฟลวก
ก็พายายไปโรงพยาบาลมารู้อีกทีก็ตอนตำรวจมาแจ้งว่า
นายบุญทันน้องชายเป็นผู้ต้องสงสัยจุดไฟเผาบ้านยาย
แต่โชคดีมันคงดับก่อนอะเพราะว่าคุณยายเขาอยู่คนเดียวอะ
กลางคืนเขาก็ตาบอดสองข้างด้วยก็ไม่เห็นนะครับ
เธอบอกว่าก็ตกใจมากนะไม่รู้ว่าน้องชายจะก่อเหตุจริงหรือเปล่า
แต่ส่วนตัวยืนยันว่าไม่เคยมีเจตนาไม่ดีกับยายสม
ที่ผ่านมาก็ดูแลส่งข้าวส่งน้ำอย่างดีมาตลอด
ตอนเปิดประตูเข้าไปแต่ว่าทำเด็ดได้ทำลายร่างกายคนใบบ่ตำรวจว่าตำรวจถามบ่หมอว่าหมอว่าบ่ครับ พูดแค่นี้ตำรวจคนหนึ่งแล้วก็มาในนี่แล้วก็ว่า อันเรื่องกับว่า ใหญ่ปันใดดอกละว่ากับแพ้นี่กับบ่ลายแรงปันใดระวางสี่ปานนี้
มีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อสี่ปีก่อนเขาเคยถูกนายบุญทัน ไปเผาฟางจนไฟลุกลามไหม้
นะครับแจ้งความเอาผิดไว้ ตอนนั้นนายบุญทันก็ชดใช้เงินค่าเสียหายมาให้สามหมื่นบาท
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้าน ถูกนายบุญทันจุดไฟเผาฟางอีก
ก็ให้ค่าเสียหายมาอีกสองหมื่นบาท
บ้านนี้นี่สองหมื่น แม่ใหญ่นี่ใกล้ใกล้นี่ คนเดียวกันเลย ค่ะก็ของหนูเสร็จ
ก็ไล่ไล่กันกับยายนี่ยายมุยนี่เขาเผาตรงนู้นตรงอีสานเขียว
แกก็เอาไปสองหมื่นขนาดฟางแกสองสองกองอืม
แต่ของหนูมันเป็นหมูไงมันเป็นสัตว์ อันนั้นเป็นคดีเก่าเก่านะ
ที่ชาวบ้านเขาบอกนะแต่ว่าคดีของบ้านยายโสมเนี่ย
ตำรวจสพศรีสุวรรณสพโพศรีสุวรรณ บอกว่าได้สอบปากคำนายบุญทันแล้วนายบุญทันอ้างว่า วันเกิด
ได้นำอาหารไปให้ยายสมแต่บ้านของยายสมไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็มืดมากตอนนั้นก็เลยจุดเทียนเพื่อใช้เป็นแสงส่องสว่าง
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายจะเผาบ้านยายเพราะฉะนั้นขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะ
ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อนะครับเนื่องจากมีพยานหลายปากยืนยันว่านายบุญทันนั้น
มีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้า พอดื่มเหล้าเมาแล้วก็ชอบเผาทำลายสิ่งของ
ค่ะอ่าจนชาวบ้านเขาหวาดภาวะกันไปทั่วตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาก็คือบุกรุกเวลากลางคืนกับทำร้ายร่างกาย
ส่วนเรื่องของการไปจุดไฟเผาบ้านคุณยายสมเนี่ยความจริงคุณยายบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะ
เห็นว่าเป็นญาติญาติแต่ก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน